นึกถึงอาหารทะเลอบอร่อยซีฟู้ดใครจะคิดว่าร้านอาหารริมทางที่มีเพียงแค่สี่โต๊ะจะกลายมาเป็นร้านอาหารทะเลกลางกรุงที่ใครคิดถึงก็ต้องเป็นร้านอบอร่อยแห่งนี้
จากเริ่มแรกมีแค่กุ้งอบวุ้นเส้นปูอบวุ้นเส้นหอยแมลงผู้อบและหอยแคลงลวก
จนตอนนี้อาหารเหล่านี้ได้เปลี่ยนผู้หญิงเงินร้อย

ล้านภายในเวลาไม่กี่ปี
อยากรู้เธอทำได้อย่างไรตามติดชีวิตเธอได้ตอนนี้
ขอเชิญคุณกบดวงนิพิษวรินทรนะครับ
ผู้บริหารและเจ้าของต้นตำรับร้านอบอร่อยครับ

ตั้งแต่รถเข็นตั้งแต่โต๊ะสี่ตัวเลย
เข็นมาขายหน้าโรงเรียนอุดมศึกษาเนี่ยนะคะ

ค่ะอันนี้ปูอบวุ้นเส้น ว้าวจริงครับผม
แล้วก็จะเป็นหอยแมงผู้อบโหระพา
หอยแมงภู่อบโหระพา

แล้วตอนนี้พี่กบขยายไปกี่โต๊ะแล้วคะเนี่ย

สี่ร้อยค่ะ เชื่อว่าเราทุกคนต้องเคยเป็นลูกค้าพี่โก

ก็จะมีสาขาถนนราชพฤกษ์นะคะ
ตรงถนนตัดใหม่ถนนประเทศนะคะ
แล้วก็จะมีสาขาที่สองที่เปิดต่อจากถนนประเทศ

อ่า มากนะครับ ค่ะ

ตอนนี้พี่กบมีทั้งหมดกี่เมนูแล้วคะในร้าน
ตอนนี้ร่วมเกือบห้าสิบเมนูแล้วค่ะ

จากเมนูเริ่มต้นของเราสี่เมนูแล้วนะคะ
เห็นว่าตอนนี้มีเมนูใหม่ใหม่มาด้วย

อันนี้ก็จะเป็นกุ้งผัดพริกเกลือนะคะ
โอ้โหแบบสุดยอดมากนี่ขายดีนะคะ แล้วก็จะเป็น
กุ้งเผาค่ะขนาดประมาณแปดถึงสิบตัวโลค่ะซึ่งเราคัดไซส์มาพิเศษเลยแล้วเรามี

ค่ะโดยที่ไม่ต้องขับรถไปถึงทะเลเลย
อันนี้จะเป็นข้าวผัดปูเนื้อปูจัมโบเลยนะคะ
ซึ่งพี่เชื่อว่าไม่มีที่ไหนจะใหญ่เท่านี้อีกแล้ว
เราจะคัดมาเลยนะคะเป็นเนื้อปูก้อน
อันนี้ก็จะเป็นปลากระพงราดพริกสามรสนะคะ
ซึ่งขายดีเหมือนกันทุกโต๊ะนะคะ
อันนี้เป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ
อันนี้เป็นหอยจ้อปูก็จะเป็นเนื้อปูล้วนอืม

อันนี้คือสุดยอดมากของหวานก็คือข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
อย่ารอช้า อย่ารอช้า

เป็นปูอบวุ้นเส้น

ของจริงนะคะ อร่อยจริงพี่ป้องมันจะมีกลิ่นหอมแบบ
แบบเคี้ยวไปแบบมันจะอยู่เนี้ยอืม

รสชาติก็จะออกเปรี้ยวเผ็ด

แล้วก็แบบว่ามีความกลมกล่อมนัวมากมากเลย

แล้วหอยจ้อปูปูแน่นแน่น

ตอนที่กัดไปรู้สึกว่าไม่มีแป้งเลยมีแต่เนื้อปูเต็มเต็ม ค่ะแน่นแน่น
แล้วก็หอมหอมน้ำมันทอดแล้วก็มันตัดกับน้ำจิ้มหวาน
ลงตัวครับพี่ครับอร่อยมากครับ ขออนุญาตนะคะพี่กบขอมาดูไซส์อาหารทะเลสดสดตรงนี้
ต้องบอกว่าแต่ละตัวนี่บิ๊กบิ๊กใหญ่ใหญ่นะคะกุ้งที่พี่กบ
คัดไซส์มาค่ะแล้วปูที่อยู่ในข้าวผัดนี่นี่ปลาหมึกค่ะใหญ่กว่าแขนค่ะ
ดูนะคะจริงจริงค่ะโอ้ใหญ่จริงอะไรจริงนะคะอันนี้คือเป็นไซส์พิเศษที่ทางร้านเราคัดเลย
อันนี้คือปกติลูกค้าจะได้รับไซส์นี้อยู่แล้วไม่ไม่ใช่ว่าออกทีวีแล้วเลือกไซส์ใหญ่นะคะ
อันนี้คือไซส์จริงจริงที่ลูกค้าจะได้ทานเลยค่ะ เอาละครับจากร้านรถเข็นริมทางนะครับ
สู่ร้านอาหารทะเลกลางกรุงที่สร้างรายได้ให้กับเจ้าของเนี่ยนะฮะ
วันละเป็นแสนแสนนะครับและมีรางวัลเป็นล้านครับ
คุณกบทำได้ยังไงไปนั่งคุยกันครับ ไปค่ะ
ทราบมาว่าพี่กบของเราเนี่ยนะฮะสร้างเงินล้านจากรถเข็น ค่ะ
จนกระทั่งมีวันนี้นะครับเล่าย้อนให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า
ฝ่าฟันต่อสู้มายังไงบ้างครับ ตอนนั้นอายุประมาณยี่สิบปีนะคะ
แล้วก็จบปวชชอบทำอาหารมาก
แต่ก่อนหน้าทำอาหารเนี่ยคือเป็นเซลล์ก่อน
เป็นเซลล์ขายเครื่องกองน้ำก็ทำอยู่ประมาณสักหกเดือน
แล้วมีอยู่วันหนึ่งรุ่นพี่พาไปทานอาหารทะเลซีฟู้ด
คือตอนนั้นมันเป็นพัฒนาคาร ใช่เป็นร้านสวนอาหารใหญ่มาก
มันแพงแล้วก็แบบว่าเราเอาตัวเราเป็นหลัก
ว่าเราอยากทานอาหารทะเลเนี่ยเราไม่มีตังค์
สามารถจับต้องได้ครับก็เลยเกิดไอเดียว่าเฮ้ย
เราน่าจะทำแบบอาหารทะเลที่มันเป็นรถเข็นนะ
ซึ่งแบบคนออฟฟิศคนทำงานทั่วไปเนี่ยเขาสามารถทานได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเลยตอนแรกยังไม่ออกจากงานนะคะ
ก็ลองฝึกทำดูก่อนซื้ออาหารทะเลมาทำให้ข้างบ้านทาน
แจกหมดเลยลุงป้าน้าอา พอทำแจกสักพักเฮ้ยขายได้นะ
เขาบอก ขายได้เลยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตัดสินใจเลยออกจากงานเลยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นเลยค่ะ
คือพี่กบก็อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ก็เลยประกอบกับเราก็ชอบทำอาหารด้วยใช่
ก็เลยออกมาเป็นครับตรงนี้เลยอ่าแล้วที่มันสวนทางกันนะครับคือค่ะ
อยากทำเป็นรถเข็น แต่อยากทำเป็นอาหารทะเล อ้าวแล้วมัน อืมค่ะ อ่าค่ะ
มันจะตั้งราคาได้เหรอครับแพงเดี๋ยวคนก็ไม่ซื้ออีกอะไรอย่างเงี้ย
เราอย่าไปเอากำไรเยอะใช่ไหมคะเราต้องขายปริมาณค่ะ
เพื่อให้คนได้รู้จักเราได้ชิมอาหารของเราอย่างนี้ค่ะ
ครั้งแรกเลยเนี่ยมันมีแค่สี่เมนูเพราะตัวเราเองเนี่ย
เป็นคนที่คิดเมนูขึ้นมาไปทานที่นู่นที่นี่แล้วก็มาคิดเมนูเป็นของตัวเอง
แล้วก็เริ่มทำขยับมาเรื่อยเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ก็คืออยากให้ผู้คนได้กินอาหารรสชาติ สด ค่ะ สด ราคาไม่แพงจับต้องได้
แล้วสูตรอาหารต่างนี้พี่กบก็ทำเองลองเองทำเองหมดค่ะ
ทั้งหมดเลยสี่เมนูแรกก็คือขายแค่นั้นค่ะแล้วก็เข็นรถเข็นขายอะค่ะ
โรงเรียนอุดมศึกษาค่ะสมัยก่อนเมื่อสองพันห้าร้อยสามสิบแปด

แล้วทำไมถึงต้องมีแค่สี่เมนูคะ?
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรายังเริ่มต้นใหม่ใหม่
เรายังไม่อยากที่จะทำหลากหลายเมนู
คือให้มันเป็นแบบสี่เมนูทุกอย่างอร่อยหมด

ตอนแรกที่พี่กบเริ่มทำเนี่ยค่ะมันมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
โอ้ปัญหาเกิดเลยค่ะ พออายุเรายังไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ความเชื่อถือความอะไรและอีกอย่างเมนูเนี่ยมีแค่สี่เมนู ครับ
คนมาอ้าวน้องขายอะไรเล่นขายของหรือเปล่าทำไมไม่มีข้าวไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกก็ท้อนะคะเพราะว่าของที่เหลือเนี่ยอาหารทะเลเนี่ย
เราต้องกล้าโยนทิ้งนะคะเพราะไม่อย่างนั้นวันรุ่งขึ้นมันจะไม่สด
เสียแล้วแต่เรามองว่ามันไปต่อได้เนื่องจากว่าเรามั่นใจในรสชาติ
แล้วก็คุณภาพของเราที่ทำอาหารให้ลูกค้าทานซึ่งมีคุณภาพดีและรสชาติอร่อย
ซึ่งแตกต่างจากคนอื่นวัตถุดิบที่เรานำมาใช้เนี่ย
ก็แตกต่างค่ะเราใช้วัตถุดิบที่แบบคัดไซส์มาแล้วก็การปรุงอย่างเงี้ยค่ะ
คนอื่นเนี่ยอบวุ้นเส้นเนี่ยเขาจะใช้ขึ้นช่ายแต่เราใช้ต้นหอม
ซึ่งเราต้องสร้างความแตกต่างให้กับลูกค้าพอถึงตรงนั้นเนี่ย
เรามองว่ามันไปได้อีกไกลสามเดือนผ่านมาเนี่ย
ลูกค้าก็เริ่มเริ่มมากมากขึ้นมากขึ้น
ช่วยจัดโต๊ะด้วยนะคะเพราะเราต้องรอโรงเรียนเลิกก่อน
พวกพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลูกชิ้นปิ้งอะไรหน้าโรงเรียนเลย
ใช่เราต้องต้องเข็นมาแล้วก็มาจอดรอพี่กบขายคนเดียว
คนเดียวเริ่มจากไม่มีลูกน้องเลยนะคะคนเดียวจริงจริง
แล้วก็คาดกระเป๋าแล้วก็ยืนทำเก็บตังค์ด้วยค่ะ
สมัยก่อนจะมีฉายาค่ะค่ะเจ๊ปูหน้างอเจ๊ปูหน้างอ
หน้างอคือมันเหนื่อยอย่างนี้แหละ คือไม่สามารถพูดกับใครได้แล้วมันเหนื่อย
แล้วคือควันมันเข้า เจ๊ขายอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ไม่ตอบอะค่ะเขาก็จะเลยให้ฉายาแล้วก็แบบมีโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ย
น้องปูกล้ามเดียวอะไรอย่างงี้แบบตอนที่เราไปซื้ออาหารทะเลนะคะ
เขาบอกว่าเอาไปเลยปูกล้ามเดียวเนี่ยเป็นปูที่หายากที่สุด
ซึ่งไม่ใช่ค่ะปูมันกัดกันแล้วเหลือกล้ามเดียว ใช่ แสดงว่า ค่ะ
พี่กบก็มีปัญหาในการซื้อวัตถุดิบเหมือนกันในตอนแรกใช่ไหมคะต้องศึกษาทั้งหมดค่ะ
ไปซื้อที่ไหนครับวัตถุดิบมหาชัยค่ะไปเองไปเองขับรถไปเอง
ไปถึงตลาดก็ตีสองขอเขาซื้อไม่มีใครพูดกับเราเลย อ่า
โยนแบบเปียกันอะน้องเคงนู่นนู่นนี่นี่นั่นถามใคร
โยนข้ามหน้าข้ามตาเราเอ๊ะทำยังไงดีเนอะ
นั่งท้ออยู่แป๊บหนึ่งก็เลยไปเห็นพม่าเข็นของมาครับ
ก็ไปยกมือไหว้เขาแล้วก็แบบเอ๊ะเดี๋ยวไปซื้อของมาเส้นเขาดีกว่า
ก็บอกว่าน้องช่วยบอกหน่อยเถอะว่าเขาซื้ออาหารทะเลเนี่ย
พี่จะปันซื้อไม่เยอะเลยซื้อที่ไหนเขาบอกตามมาตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็แนะนำเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ก็คือล่าเลิกเที่ยงคืน
ขับรถไปมหาชัยจากช่วงแถวลาดพร้าวไกลมาก ไกลมาก ไกลคนเดียวด้วยนะ
คนเดียวแล้วกว่าจะได้อาหารครบเนี้ยหกโมงเช้าน อกจากว่าไม่มีใครช่วย
แล้วก็เหนื่อยแล้วเนี่ยมีปัญหาอะไรอื่นอีกไหมครับ
ในช่วงต้นของกิจการ พอทำไปสักระยะหนึ่งใช่ไหม
ขายดีค่ะพอขายดีก็เริ่มละลูกน้องเล่นตัวบ้างตื่นมาอ้าว
ลูกน้องหายไปไหนหมดอ่าไม่มาทำงานไม่มาทำงานหมดเลย
ไหนกันนะครับ ออกเลย ก็ลาออกค่ะ คือเหนื่อย คือเหนื่อย
เพราะว่ามันต้องแบกทุกอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปิดเลยของวันนั้นเททิ้งหมดเลยคือขายไม่ได้ก็มาตั้งหลักดูค่ะ
ปัญหาก็มานั่งคิดดูว่าเอ๊ะจะทำยังไง
แต่พี่เป็นคนที่ไม่กลัวปัญหาเวลาเราเจอปัญหาปุ๊บเนี่ย
เราจะต้องหยุดและคิดเพื่อตั้งสติแล้วก็ค่อยแก้ไขมัน
หลังจากนั้นพี่ก็หยุดไปประมาณหนึ่งเดือนอืม
พอหนึ่งเดือนปุ๊บก็เริ่มหาลูกน้องเข้ามาค่ะแล้วก็มาฝึกใหม่
เหมือนเริ่มใหม่ ค่ะพอเปิดปุ๊บลูกค้าเต็มเลยค่ะเหมือน ลุมเลย
รออยู่อะไรอยู่ที่โต๊ะรถเข็นอย่างเงี้ค่ะ
มีสี่โต๊ะเนี่ยนานไหมคะพี่สี่โต๊ะเนี่ยประมาณสามเดือน
หลังจากนั้นก็มาหกโต๊ะแปดโต๊ะสิบสองโต๊ะ
แล้วก็มาขึ้นตึกแถวสามชั้น โอ้โหแสดงว่าเก็บเงินไม่นานก็สามารถ
ขึ้นเป็นตึกแถวได้เลยใช่ ตอนที่ขึ้นตึกแถวนี้มีโต๊ะ
สักกี่โต๊ะแล้วครับตอนนั้นคิดว่าน่าจะประมาณสามสิบโต๊ะ
ภายในระยะเวลาเท่าไหร่คะจากรถเข็น ปีกว่าค่ะ ปีกว่าเท่านั้น
ว่าเร็วมากนะคะพี่กบใช่ค่ะ แล้วตอนที่มาเป็นสามสิบโต๊ะ
เมนูยังสี่อันเหมือนเดิมยังสี่อันเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมนะ
ใช่ยังไม่มีข้าวทุกคนต้องแบกข้าวมาทานด้วย
เป็นรู้กันว่าจะซื้อข้าวถุงมานั่งแกะทานที่อบอร่อยค่ะ
แต่ว่าเริ่มเป็นอาคารแล้วเริ่มเป็นแบบอยู่ในตึกแล้วเรียบร้อยแล้ว
ก็เริ่มเริ่มเมนูแล้วก็จะเป็นปลาสำลีเผาเป็นข้าวผัดปูเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หอยเชลอบเนยเอาล่ะก็คือร้านไปได้สวยแหละ
ร้านมีเมนูเพิ่มเติมและขายดีแล้วแต่มันมีจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้ง
นั่นก็คือพ่อขายดิบขายดีมากก็อาจจะประสบปัญหาคนที่มาช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ก็เกิดมรสุมตรงทาวินทาวน์ก็เลยออกมานับหนึ่งใหม่
ตอนนั้นที่มีออกมีมรสุมที่ทาวนอินทาวน์ ร้านใหญ่ขนาดไหนครับตอนนั้น ค่ะ
ก็สี่ไร่ปัจจุบันเนี้ยนะคะแต่ว่าเราก็ก็ยอม นับหนึ่งใหม่โยนทิ้งเลย ยอมทิ้งเลย
เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าฝีมืออยู่กับตัวเรายังไงก็เริ่มต้นใหม่ได้
เพียงแต่ว่าเราอย่าท้อให้กำลังใจตัวเองนะคะยังไงเราก็สามารถขึ้นมาตั้งตัวใหม่ได้ค่ะ

ตั้งสตินานอยู่พอสมควรแต่ถ้าถามว่านานมากไหมก็เราตั้งสตินานไม่ได้ค่ะ
เพราะตอนนั้นลูกน้องที่เขาฝากความหวังไว้กับเราเนี่ยก็มีบางส่วน
ซึ่งเราบอกว่าไม่ต้องตามเราออกมาก็ได้คืออยู่ตรงทาวินทาวน์ก็ได้
เพราะว่าเราก็ยังไม่มีรายได้เราก็ไม่รู้ว่าเรามานั่งนับหนึ่งใหม่ยังไง
เพราะว่าเราทำมาเนี่ยก็ร่วมยี่สิบกว่าปีเนอะตอนนี้ก็อายุห้าสิบแล้วว่าตอนที่ออกมาก็ห้าสิบแล้วเราจะมีแรงมีกำลังไหวไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกน้องพูดอยู่คำเดียวทำให้เรามีกำลังใจตรงนั้นบอกว่าไม่เป็นไรพี่ไปตายเอาดาบหน้าด้วยกัน

สุดยอดมากแล้วเราก็เลยใช่แล้วฉันอยู่นิ่งไม่ได้แล้วฉันต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งซึ่งตอนที่ออกมาเนี่ยเราก็ยังบอกว่าไม่ต้องห่วงนะเรื่องรายได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ก็ยังอาจจะให้เงินเดือนไปก่อน
แต่ว่าพี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้มาทำร้านใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอตั้งสติได้ประมาณสักไม่เกินสี่เดือน
พี่ก็นึกถึงคำพูดลูกค้าค่ะน้องทำไมไม่เปิดแถวราชพฤกษ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้านพี่ตรงนั้นไม่มีอะไรทานอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยขับรถไปดูทำเล ค่ะซึ่งเป็นเส้นตัดใหม่ก็คือเอ่อสามแยกไฟฉายตัดกาญจนา ไปดูเลยครับ
เส้นนั้นน่ะเป็นเส้นเขาเรียกถนนพระเทพซึ่งซึ่งตัดใหม่ซึ่งเป็นถนนแห่งอนาคตค่ะ
พี่ก็เลยมองว่าตรงนี้ละกันเพราะว่าค่าเช่าก็อาจจะยังไม่สูงมากนักอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจไปถนนเส้นนั้นค่ะ ค่ะ เป็นเส้นแรกสาขาแรก
ก็แปลว่าปัจจุบันเนี่ยทาวน์อินทาวน์เราไม่ได้บริหารแล้ว ออกมาตั้งสามสาขา ครับผม ไม่ได้บริหารแล้ว ใช่ค่ะ ภายในปีกว่า
ถามถึงรายได้หน่อยค่ะพี่กบว่าแต่ละสาขาเนี่ยรายได้เป็นยังไงบ้างคะแล้วก็มีความแตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ
แตกต่างนี้แทบไม่แตกต่างเลยค่ะเอารายได้ก่อนเนอะค่ะเอ๊ะเรากระซิบได้ไหม
ดังๆเลยค่ะ ต่อวันเนี่ยก็ประมาณแสนแสนกว่าบาทต่อสาขา ค่ะ ใช่ ได้เลยค่ะ ต่อสาขาละเป็นแสน ต่อวันนะ
ถ้าเป็นเทศกาลเนี่ยก็จะเป็นหลักล้าน ล้านขึ้นไป ที่ไม่มีผลกระทบในสามสาขาเนี่ย โอ้โ ห
เพราะว่าเราจะมีจุดห่างของแต่ละสาขาเพื่อที่ไม่ให้ดึงดึงลูกค้ากันคือใกล้ตรงไหนเนี่ย
ตอนนี้การจราจรมันติดขัดเนาะบางคนใกล้ตรงไหนก็ทานสาขานั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
กลุ่มของลูกค้าอบอร่อยเนี่ยค่อนข้างจะทั่วแล้ว ทั่วแล้วกระจายไปทั่วแล้ว กระจาย
คือการเปิดร้านอาหารใหญ่หลายสาขาโต๊ะเยอะอย่างนี้ค่ะ
กบมีวิธีการควบคุมรสชาติและคุณภาพยังไงคะ
เราจะมีครัวกลาง นะคะอันนี้ นี่ นี่ ก็ฝากผมไว้
สิ่งนี้คืออะไรครับอธิบายอันนี้คือซอสอบวุ้นเส้น
นะคะจะเป็นทุกอย่างเนี่ยจะเป็นสำเร็จรูปหมดนะคะคือเราจะผลิตจากครัวกลางไป
นะคะซึ่งแต่ละสาขาเนี่ยมีหน้าที่ฉีกซองใส่วุ้นเส้นใส่น้ำทำเลย
นะคะรสชาติจะเหมือนกันแล้วก็ระหว่างหน้าครัวที่เด็กทำแต่แต่ละตำแหน่ง
แต่ละสาขาเนี่ยเราจะมีตาชั่งให้เลยดิจิตอลนะคะเราจะไม่ใช้รถมือ
เพื่อความเป๊ะเพื่อความเป๊ะ ช่างตวงวัดเลย ค่ะและวัตถุดิบที่ที่เรานำมาลงเนี่ยนะคะ
เราจะมาลงที่สาขาราชพฤกษ์นะคะเพื่อที่ว่าอะไรเราจะได้เห็นวัตถุดิบที่มาเนี่ย
มันใช้ได้ไหมมันสดใหม่ไหมพี่จะต้องสกรีนก่อน ใช่เพราะเราถึงจะไปไปแต่ละสาขา ถึงจะส่งไป
อันนี้ได้คือต้องส่งถ้าไม่ได้มีไหมคะทิ้งอย่างนี้มีค่ะมีค่ะได้ปุ๊บไม่ได้ปุ๊บ
เราก็จะไม่ไม่ส่งไปเราก็จะบอกแต่ละสาขาว่าวันนี้ไม่มีนะ เพราะว่าช่วงหน้ามรสุมเนี่ยบางที ครับ
วัตถุดิบไม่พอบ้างขาดแคลนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ก็ยอมทิ้งดีกว่ายอมส่งของที่คุณภาพไม่ถึง
ไปถึงลูกค้าใช่ใช่ค่ะพี่กบฮะจริงจริงผมว่าตอนนี้เนี่ยคนที่อยากทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ย
คงมีเยอะพอสมควรค่ะขอให้พี่กบให้คำแนะนำได้ไหมครับว่าคนที่อยากทำร้านอาหารเนี่ย
จะมีหลักการเคล็ดลับอะไรบ้างครับ คืออันดับแรกเลยที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ
ก็คือการคุมคุณภาพของอาหารต้องสดต้องใช้วัตถุดิบที่ดี
รสชาติเนี่ยคุณจะต้องทำรสชาติให้สม่ำเสมอเรื่องความสะอาด
เราต้องนึกถึงความซื่อสัตว์ต่อลูกค้าว่าทำอาหารที่ดีมีประโยชน์อย่างที่ร้านเราเนี่ย
พี่ใช้น้ำมันลำข้าวในการผัดกับข้าวทำอาหาร
พริกเองเพราะว่าไม่อยากให้ลูกค้าได้รับยาฆ่าแมลงเยอะอืม
นะคะอันนี้ก็คือคือเราเรามองคำนึงถึงว่าถ้าเราทำอาหารที่ดีมีคุณภาพ
ลูกค้าทานแล้วสุขภาพดีเราก็ได้บุญบุญแล้วโอกาสธุรกิจเรามันก็จะเติบโตไปด้วย
เรียกว่าสดอร่อยสะอาดปลอดภัยเลยนะคะ ปลูกพริกผักเองถือว่ายอมรับเลย จริงๆครับ สุดยอด
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมก็จากประสบการณ์จุดเริ่มต้นของพี่กบก็คือการเป็นเซลล์นะคะ
ความเหนื่อยในวันนั้นแรงกดดันต่างที่เกิดขึ้น
ผลักดันแล้วก็เปลี่ยนให้พี่กบเนี่ยมีพลังแล้วก็ก้าวมาเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งไม่ใช่ธุรกิจธรรมดานะคะ
ซึ่งเป็นธุรกิจที่ทำเงินหลักร้อยล้านเลยล่ะค่ะจากจุดเริ่มต้นแค่ขายอาหารเพียงสี่อย่างเท่านั้นเอง
และวันนี้ครับเราขอขอบคุณคุณกบนะฮะหรือพี่ดวงนะครับนิพิษวรินทรนะฮะ
จากร้านอบอร่อยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ว่ากว่าจะเป็นเศรษฐีเขาทำกันอย่างไรครับใช่ค่ะ
แล้วก็ให้พี่กบฝากร้านหน่อยว่าแต่ละสาขาเปิดปิดวันไหน

ได้ค่ะร้านเปิดบริการทุกวันนะคะ
ไม่มีวันหยุดนะคะตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่มนะคะ
ถ้าลูกค้าสามารถสำรองโต๊ะแล้วก็ดูเบอร์โทรแต่ละสาขาได้
จองสำรองที่นั่งกันก่อนหรือว่าอยากจะถามอะไรเพิ่มเติม
โทรไปที่หมายเลขนะคะศูนย์แปดสี่ค่ะสองเก้าสองสี่สองสี่เก้าค่ะ